ส่วนประชาชนทั่วประเทศก็ร่วมกันจัดพิธีแสดงความอาลัย
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
โดยเฉพาะที่จังหวัดกำแพงเพชรมีกลุ่มชาติภัณฑ์
เผ่าเมียนลาวครั่งไทยทรงดำ
รวมทั้งหมด เก้าร้อย คนไปลงนามแสดงความอาลัย
แล้วก็ร้องเพลงสันเสริญพระบารมีที่สารากลางจังหวัด
โดยเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ส่งให้กรมป่าไม้จัดที่ดินทำกิน
และพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยภูเขา
ในพื้นที่ราบตามหมู่บ้านต่างในอำเภอคลองลาน
ปางศิลาทองและอำเภอเมืองกำแพงเพชร
แล้วก็ได้ส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้ชาวเขาทุกชนเผ่า
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ขณะที่นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน
พร้อมหน่วยงานราชการและราศดรกว่า ห้าพัน คน
ก็ร่วมกันร้องเพลงสันเสริมพระบารมี

และคำว่าแม่ห้องศรบ้านของพ่อ
จากจังหวัดแม่ห้องศรได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวไทยภูเขาหลายโครงการ
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วย
เช่นเดียวกับที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิษฐ์
โดยงานราชการและราศดรกว่า สองหมื่นห้าพัน คน
แปรขบวนเป็นตัวอักษรเป็นเลขเก้าไทยยืนสงบนิ่งเก้านาที
และร้องเพลงสันเสริมพระบารมีพร้อมกับวงดุริยางของมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า
จากนั้นก็ได้นำพระบรมชายาลักษณ์พระบรมสาธิสลักษณ์และธนบัตรชูขึ้นเหนือศีรษะ
เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
เนื่องจากพระองค์เสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดอุตรดิษฐ์ถึง สี่ ครั้ง
และมีโครงการเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของรัศดรในพื้นที่ให้ดีขึ้น
จากนั้นก็ได้ร่วมกันทำความสะอาดสถานที่สาธารณะถนนและลำคลอง
โดยจะทำต่อเนื่องตั้งแต่วันนี้ให้แล้วเสร็จภายใน เจ็ด วันครับ